เดินไปดึงป้ายไวนิวที่เชิญชวนให้พ่อแม่เนี่ย
เขาก็เลยเอ๊ะมันเหมาะสมหรือเปล่า
มันเหมือนคล้ายกับถ้ามองเผินเหมือนไปหาเสียงไหม
วิดจะวางมวยเหมือนกันนะไปดูครับ
คือในคลิปเนี่ยคนที่ไปดึงป้ายบอกว่าเขาน่าจะเป็นท่านอบตท่านหนึ่งนะนายกอบต.
ไปดึงป้ายไวนิวออกสถานที่จัดงานวันเด็กในพื้นที่หมู่หนึ่งบริเวณถนนทางเข้าโรงพยาบาลพระพรหมครับ
ซึ่งก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะฮะเขาเป็นเจ้าของพื้นที่เอาป้ายไปติดเอาไว้
ก่อนจะมีการโต้เถียงกันมีปากเสียงกันแหละแล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มีการเดินเอามือมาปัดมือถือลงเล็กน้อยอะไรแบบนี้
ซึ่งในคลิปก็จะเห็นว่ามีการโต้เถียงกันแล้วก็พูดถึงเรื่องของปืนด้วยนะ

ทีนี้ทีมข่าวไปตรวจสอบว่าเอ๊ะแล้วที่บอกว่าเป็นนายกอบตเนี่ยจริงหรือเปล่า
แล้วก็เลยไปถามทางด้านของคุณคมกริตนะฮะ อายุห้าสิบเจ็ดปีถ้าเป็นนายกอบตท้ายสำเภาก็เป็นคนในคลิปนั่นแหละนะครับ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่ในการจัดงานวันเด็กเมื่อวานนะฮะในพื้นที่รับผิดชอบ
ทุกคนที่ไปร่วมงานก็จะมีการแจกของต่างให้กับเด็กด้วยโดยเฉพาะของกิน
แต่ต้องมีการขออนุญาตจากทางอบตซะก่อนเพื่อตรวจสอบคุณภาพอาหาร
เพราะถ้าเกิดเอาอาหารมาให้กินแล้วมันไม่ดีเด็กท้องเสียขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ส่วนไอ้ป้ายไวนิลเนี่ยอบตก็เป็นคนทำให้แหละโดยระบุเป็นชื่ออาหารแล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนต่างๆมันมีหลายป้าย
ไม่ใช่ป้ายนั้นป้ายเดียวแต่แต่แต่กรณีของผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งกลับไม่ขออนุญาตแล้วเอาป้ายไปติดเอง
ก็เลยขอปลดลงเพราะดูแล้วมันไม่เหมาะสมแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะอยู่ที่บ้านท่าเนี่ยนะฮะ
ถ้าอยากจะให้เอาลงเขาบอกว่าเขาพูดนะถ้าอยากจะให้เอาลงไปปลดเองสินะฮะเขาก็เลยเดินไปปลดเอง
ก่อนที่จะมีปากเสียงกันตามคลิปทางนายกอบตเขาบอกว่าถ้าไม่ปลดป้ายออกเนี่ยคุณผู้ชม
มันจะมีภาพและยังมันมีข้อความแฝงอย่างที่เราบอกว่ามันมีข้อความว่าเป็นชื่อแล้วว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านไง
เขามองว่ามันไม่เป็นธรรมกับผู้สมัครคนอื่นเพราะมันจะเป็นการหาเสียงหรือเปล่า
แล้วจริงตัวเองกับผู้ใหญ่บ้านก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว
หลังจากเหตุการณ์นี้ก็พูดคุยกันแล้วล่ะทำความเข้าใจกันก็ไม่ติดใจอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เราไปฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะฮะฝั่งผู้ใหญ่บ้านคู่กรณีนี่แหละนะฮะ
ทางด้านของนายอมรสุพรรณพงศ์อายุหกสิบปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
เดี๋ยวจะเกษียณเดือนกันยายนนี้แหละท่านก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่า
ทางคู่กรณีเข้าใจว่าคนที่อยู่ในภาพเนี่ยจะไปช่วงชิงตำแหน่งเขาหรือเปล่าในสมัยหน้า
ทั้งที่ก็ไม่ใช่ตนเองแค่ต้องการเอาป้ายไปติดเพราะว่าเป็นวันเด็กเนาะต้องการเลี้ยงอาหาร
หรือว่าอะไรแอบแฝงแต่อย่างใด
แต่จู่นายกอบตก็เนี่ยเดินไปปลดเลย
แย่งมือถือก็เลยเกิดเหตุชุลมุนขึ้น
รับเหมือนกันว่ามีการแย่งโทรศัพท์มือถือ
แล้วพลาดนะพลาดไปต่อยหน้านายกอบตไปหนึ่งที
ผู้ใหญ่บ้านทิ้งท้ายได้ว่าเมื่อก่อนเป็นเพื่อนกัน
แต่ตอนนี้จะไม่เป็นเพื่อนกันอีกต่อไปแล้ว
เอาเป็นว่าเคลียร์กันแล้วแต่ไม่ขอเป็นเพื่อนกันแล้ว
อย่างนี้เรียกเคลียร์หรือเปล่าไม่รู้นะ นะคะ นั่นน่ะสิฮะ